หนังสือสักเล่มหนึ่งแต่ไม่ชอบอ่านอ่านทีไรแล้วง่วงนอน
แนะนำเล่มนี้คุณผู้ชมเอาไปดูให้สะใจกันไปเลย
สำหรับรูปของน้องทัศน์ดาวนะ โดยเฉพาะแฟนคลับของวอเล็กบอลนะครับ
เมื่อวานมีงานเปิดตัวหนังสือเล่มนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีเซอร์ไพรส์เพราะว่า
มีนักฟุตบอลทีมชาติไทยคนหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาก็ปลื้มผลงานของปลื้มจิตเหมือนกัน
เดินทางไปที่งานเพื่อไปร่วมแสดงความยินดีครับ
นี่ครับบรรยากาศที่งานเมื่อวานนะครับก็เรียบง่ายครับ
จัดด้านหลังของการกีฬาแห่งประเทศไทยที่ร้านทีไทม์ อ่า นี่แหละครับ
น้องทัศน์ดาวนึกแจ้งนะ ออกทีวีบ่อยจนเบื่อไงหลังเลยอยากออกอย่างอื่นบ้างออกหนังสือซะเลย
มันคนละอย่างกันนะอันนั้นออกทีวีก็คือเหมือนกับว่าไปไปออกรายการสัมภาษณ์แต่นี่ออกหนังสือนี่เหมือนกับมีคนเอา

แล้วก็อยากให้แฟนคลับของทัศน์ดาวมีรูปของนักวอเล็กบอลขวัญใจของเขาเก็บไว้
อ่าและที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับหนังสือเล่มนี้เนี่ย
ทัศน์ดาวเขาบอกว่าตั้งใจจะทำบุญด้วยสำหรับรายได้ของหนังสือ

อบเป็นทุนการศึกษาแล้วก็ซื้ออุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนชุมชนบ้านโคกล่าม
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าของน้องทัศน์ดาวสมัย

ครับคือหนังสือเล่มที่คุณชนะถืออยู่เนี่ย
ใครที่ซื้อไปนะครับเงินทั้งหมดเนี่ยคือจะช่วย
ช่วยทางโรงเรียนเลยเมื่อวานเนี่ยคุณวิรวิทย์นะครับ
ทำข่าวมาก็ซื้อหนังสือเล่มนี้เพราะว่าอยากจะช่วยเหลือ
ให้กับน้องนะครับที่อยู่ที่ต่างจังหวัด
ได้มีโอกาสนะครับในการเป็นทุนการศึกษาด้วย
นี่นี่เซอร์ไพรส์ของงานเลย ของเมื่อวานนี้
นรึบดินมาทำไมครับ

นี่เขามาด้วยอาการบาดเจ็บถึงแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บ
แต่ก็มาเพราะเขาบอกว่าเป็นแฟนคลับของน้องทัศน์ดาวเลยนะ

กลุ่มของแฟนวอเล็กบอลบอกว่าโอ้โหนฤบดินทร์นี่แบกน้ำหนักเลยนะครับ ชอบทัดดาวจริงหรือเปล่า
ว่าจะจะเซตให้เป็นคู่จิ้นของวงการกีฬาคู่ใหม่เดี๋ยวต้องลุ้นกันแต่ว่าการตั้งข้อสังเกตเนี่ย
ผมดูแล้วชุดสบายเรียบง่ายเนี่ยแล้วชุดลำบากเป็นยังไงครับ
สบาย สบายก็ใส่ยากหน่อยแต่ชุดแบบนี้มันใส่ง่ายกางเกงขาสั้นเสื้อยืดไง

ก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ยังใส่ลำบากไง

เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นเจ้าแฟชั่นเหมือนกันนะครับ

กับพวกกลุ่มชนะทิพย์พีรพัฒนบูรณ์เนี่ยก็ขึ้นมาพร้อมกัน อะพูดถึงน้องทัดดาวหน่อยน้องทัดดาวเนี่ยนะประวัติเนี่ยนะเขาบอกว่าเป็นนักวอลเลย์บอลที่น่าสนใจเพราะว่าติดทีมชาติตั้งแต่อายุยังน้อย
แล้วก็แจ้งเกิดค่อนข้างเร็วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อีกจุดที่เป็นจุดเด่นของน้องทัศดาวก็คือส่วนสูง
มีความสูงถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดห้าเซนติเมตร

สำหรับนักวอเล็กบอลสาวทีมชาติไทยคนนี้
แล้วก็ประวัติเนี่ยก็รางวัล
เคยได้รับมาด้วยสำหรับรางวัล
หรือว่าตัวบล็อกยอดเยี่ยมนะครับ

สาม แข่งขันที่ประเทศเวียดนามนะครับ

หลังจากปีที่ผ่านมาก็ถือว่ามีอาการบาดเจ็บ

ของปลื้มจิตถิ่นขาวก็ติดตามและให้กำลังใจเธอด้วยครับ